สถานการณ์โควิดชีวิตมันย่ำแย่ฮะมีพ่อลูกคู่หนึ่งเดิมทีขายอะไร
มอเตอร์ไซค์แต่ไปไปมาไม่รอด ดังนั้นเลยเปลี่ยนอาชีพพอเปลี่ยนอาชีพ
ถังน้ำมันสองร้อยลิตรฮะ เฮ้ยผมเห็นมันมันใช้ย่างไก่ เออ
ใช่อย่างนั้นย่างไก่ก็ขายได้ระดับหนึ่ง
แต่พอทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นั่งได้แกว่งได้

ถังน้ำมันสองร้อยลิตรที่เขาจะทิ้งทิ้งคว่าง
พ่อลูกคู่นี้ก็คือลุงสัญชัยกับลูกชายชื่อว่าคมกริตฮะ

จากกระป๋องกระแป๋งธรรมดาเปลี่ยนมาเป็นเฟอร์นิเจอร์

เป็นเทน้ำเทท่าปกติทำอะไร
ก่อนหน้านั้นเนี่ยขายอะไร

จากนั้นมาโอ้โหเด็กแว้นก็โดนจับเยอะ

หันมาหากระถัง
หันมาหาถังสองร้อยลิตรคราวนี้แหละ
ขายดิบขายดีคนสั่งจองกัน มากมายนี่ไง

อีกทีมนึงไม่มีเหรอ อีกทีมนึงเขาขายดี

นี่ขายเป็นที่ชั้นวาง ชั้นวางแบบไหน ครับ

ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์เมื่อสักครู่นี้ สี่พันห้าร้อย บาท

อ่างล้างมืออ่างล้างมือก็มีเหรอ
หรือจะเป็นโคมไฟสไตล์ต่าง
หลัก สองพัน และรายได้ทุกวันนี้
ครึ่งแสนนะฮะครึ่งแสนต่อเดือนนี่คือการพลิกผันชีวิตสู้กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ